อันนี้จะพูดถึงเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านเรา
ที่อาจจะยังแก้ไม่ตกผู้ใช้กฎหมายไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เป็นผู้กระทำผิดด้วยหรือเปล่าอันนี้น่าสนใจ
เรื่องสวยเนี่ยใช่ยกไปที่เรื่องสวยเลยนะฮะ
ดังนั้นติดตามถึงแนวทางการแก้ปัญหาวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

สวัสดีครับคุณบุ๊คคุณขวัญและคุณน้ำแข็งครับ

วันนี้ขอเริ่มด้วยเอาข้อความนี้ ขึ้นบนจอ ให้เห็นกันชัดๆก่อน
ตราบใดที่ผู้บังคับใช้กฎหมาย รับสินบน จากคนทำผิดกฎหมาย
ตราบนั้นเราจะไม่มีทางแก้ปัญหาคนทำผิดกฎหมายได้
ผมเริ่มต้นตรงนี้เพื่อจะไล่เลียงให้เห็นว่า
ทุกปัญหาที่เราแก้กันไม่ตกแก้กันไม่ได้

เอาเฉพาะปัญหาที่
นายกสั่งการ ให้แก้ไข
ก่อนจะเดินทางขึ้นเครื่องไปประชุมเอเปกที่สหรัฐอเมริกา

ปัญหารถบรรทุก

แล้วเป็นต้นเหตุทำถนนพัง
เป็นต้นเหตุของการก่อเกิดอุบัติเหตุ
ซึ่งหลังจากนายกสั่งการเสร็จ

พลตำรวจโทจีรภพภูริเดช

ท่านจะแก้ปัญหาอย่างจริงจัง

แล้วจะไม่ใช่เรื่องเงียบแล้วก็หยุด
แล้วจะไม่แก้วแบบไม่แก้แบบแมวไล่จับหนู

จะแก้ให้จบที่รุ่นเรา

ต้องถามว่าที่ผ่านมาทำไมเราแก้ปัญหานี้ไม่ได้
ก็เพราะว่าตำรวจที่คอยตรวจจับรถบรรทุก

พอเจอแล้วก็เรียกรับเงินเขา
แลกกับการไม่ต้องถูกดำเนินคดี

ตอนผมยังทำข่าวใหม่
ซ้อนง่ายๆเลยเอาง่ายๆเลยครับ พอเจอตำรวจตั้งด่าน รถบรรทุกที่น้ำหนักเกิน
ก็จ่ายเงินให้ตำรวจเท่าที่จะตกลงกัน เท่าแก่ ก็เตรียมเงินไว้ให้คนขับ ติดรถไว้
กี่ด่านก็เตรียมไว้เท่านั้น เพื่อจ่ายเงินให้ตำรวจ
ผ่านกี่สอนอผ่านกี่โรงพัก ก็เตรียมเงินไว้ เท่าจำนวนโรงพักเท่าจำนวนสสสน.
วิธีการนี้ต้องเลิกไปเพราะว่ามันเกิดปัญหาอมกันครับ
คนขับลูกน้องเท่าแก่ก็อมเงินเท่าแก่ กักไว้ส่วนหนึ่งจ่ายให้ตำรวจไม่หมด
ตำรวจที่ตั้งด่าน ได้เงินแล้วก็ไม่ส่ง
ให้ผู้กำกับไม่ส่งให้สารวัตร ส่งก็ส่งไม่ครบ
ตอนหลังก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่า มาตกลงกันเลยระหว่าง บริษัทที่ได้งาน
ก็ตกลงเหมากันเลยก็แล้วกัน ว่ากว่าจะงานเสร็จเนี่ย

มันก็เลยกลายเป็นระบบ เหมาจ่าย เอาแล้วเพื่อให้รู้ว่า บริษัทนี้จ่ายเงินแล้วนะ
ก็เลยมีระบบติดสติ๊กเกอร์ รู้กัน ระหว่างเจ้าของรถบรรทุก กับตำรวจ ที่ตั้งด่านตรวจ
พอเห็นสติ๊กเกอร์ ตำรวจที่ตั้งด่านตรวจเขาก็รู้ ว่าอย่าไปยุ่ง
อันนี้เขาเคลียร์กันแล้ว แล้วอย่างนี้เนี่ยถามว่าผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
จะไปแก้ปัญหาอะไรได้ จะไปแก้ปัญหาอะไรได้ปัญหามันเกินตัว
ผู้บัญชาการบอกว่า ท่านจะเสนอแก้ปัญหา ให้บทลงโทษ มันเข้มขึ้น
มีความผิดมากขึ้นปรับมากขึ้น
เพื่อให้เกิดการกลัวเกรงไม่กระทำความผิด
ผมก็จะบอกผู้บัญชาการว่า
ไอ้หลักการหลักคิด แบบเพิ่มโทษ
เพื่อให้เกิดการกลัวเกรงเนี่ย

มันไม่ได้ผลเสมอไปหรอก
เพราะพอเพิ่มโทษมากขึ้นน้ำหนักเกิน
เพิ่มโทษมากขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้

พอกลัวมากขึ้น ก็พร้อมจะจ่ายเงินมากขึ้น
ถ้าตำรวจไม่ซื่อสัตย์สุจริต
เขาก็ต้องลนลานจ่ายเพราะว่าโทษมันหนักขึ้น
แต่ก่อนโทษไม่หนักจ่ายอีกแบบนึง
พอแก้ให้โทษหนักแทนที่เขาจะไม่กล้า กระทำความผิด
กลายเป็นว่ากระทำความผิดเหมือนเดิม

อันนี้ภาษานักเลงเขาเรียกว่าเตะหมูเข้าปากหมา
คือ ไม่ได้ผลในการเพิ่มโทษ
ฉะนั้น เรื่องนี้ ต้องระมัดระวัง ในเรื่องการเพิ่มโทษ

เคยแก้กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องยาบ้า
เราเห็นว่าเราเอาไม่อยู่กับปัญหายาบ้า
เราก็เพิ่มโทษให้มันแรงขึ้น
เจอไม่กี่เม็ดติดคุกติดตารางกันหมด
เพราะคนที่ตรวจเจอที่ถูกตรวจเจอยาบ้าเขากลัว

คนที่ไปตรวจเจอจะเรียกเงินเท่าไหร่เขาก็ยอมจ่าย

ที่มันสำคัญคือ เขาไม่ได้มียาบ้า
แต่ตรวจไปตรวจมาเอายาบ้าไปยัดใส่กระเป๋าเขา
แล้วก็บอกนี่ไงคุณมียาบ้าไว้ในครอบครอง
ไอ้นั่นก็ ไม่รู้จะทำยังไง
ไม่รู้จะไปชี้แจงกับใครว่าไม่ใช่ยาบ้าของเขา

ถ้าไม่จ่ายเงินก็ติดคุก
แล้วมีลูกหลานชาวบ้านติดคุก
เพราะว่าถูกยัดยาบ้านี่เท่าไหร่แล้วประเทศไทย

ฉะนั้น สุดท้ายเรื่องนี้ ก็กลายเป็นดาบสองคม
แนวความคิดแก้กฎหมายเพิ่มโทษเนี่ย

หรือแม้กระทั่งการแก้ปัญหา
ที่เอาปืน มายิงกันได้ง่าย
เพราะซื้อปืนได้ง่ายโลกออนไลน์ก็ขายปืนกันได้ง่าย

หรือกระทั่งแนวความคิดของรัฐมนตรี มหาดไทยมทหนึ่งคุณอนุทิน
ว่าเขายิงกันแล้วพลาดไปลูกหลง
นักเรียนต่อนักเรียนนักเรียนนักเลงยิงกัน
ท่านก็คิดว่า ท่านจะ ทำให้การพกปืนเนี่ย มันลำบาก
พกปืนไม่ได้ ไม่ต่อใบอนุญาตพกปืนให้
ใครพกปืนมีความผิด แล้วถ้าเจอโทษแรงด้วย
ผมก็บอกว่า เรื่องนี้ มันหมิ่นเม ต้องระวังให้ดี
ทุกวันนี้คนที่เขามีอาชีพสุจริตเขาต้องป้องกันตัวเอง
เขาต้องป้องกันธุรกิจเขา เขาพกปืนเพื่อคุ้มครองตัวเอง
อ้าวถ้าพกไม่ได้ แต่คนที่มีปืนเพื่อเตรียมการไปก่อคดี
เพื่อไปมีเรื่อง อ้าวพกได้ ตำรวจก็ตรวจไม่เจอ
มันก็กลายมา คนที่จะป้องกันตัวเอง
เป็นคนดีปกป้องตัวเองไม่ได้ คนเอาปืนไปทำเรื่องร้ายๆก็พกปืนได้
อันนี้ต้องระวังแต่สิ่งที่ผมเห็นด้วยกับคุณอนุทินมากเรื่องวัยรุ่นเนี่ย
คือ ที่คุณอนุทินบอกว่ากรณีเด็กและเยาวชน ที่พกพาอาวุธปืน
หรือก่อเหตุในที่สาธารณะ จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด
จะอ้างว่าเป็นเด็กไม่ผิดไม่ได้ไม่ฉะนั้นไม่หลาบจำเอาเลยอันนี้ถูกต้อง
ที่ผ่านมาเยาวชนพวกนี้มันรู้
ว่าก่อเหตุ ก็ไม่ต้องเข้าคุก จับได้
ก็ไปอยู่บ้านอะไรล่ะบ้านเมตตาบ้านกรุณาอะไรทั้งหลายจำชื่อไม่ได้

ต่อศักดิ์บอกนักข่าว น่าสนใจ ท่านบอกอย่างนี้
ไอ้พวกนี้ ไม่ใช่นักศึกษา พวกนี้เป็นพวกอาชญากรรมกลุ่มเล็ก
ดังนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้รับไม่ได้
อย่าไปคิดว่าเป็นนักศึกษาแต่ให้คิดว่ามันเป็นอาชญากรอาชญากรรมกลุ่มเล็ก
ท่านก็สั่งการเด็ดขาด ว่าต่อไปนี้เกิดขึ้นที่ไหน
ผู้การจังหวัดนั้นจะต้องรับผิดชอบ สั่งการยังไม่ทันขาดคำเลยครับ
สั่งเมื่อวานเช้านี้มีหัวข่าวว่าโจยกพวกปาบึ้ม ยิงดับ
ท้าทายกันผ่านโซเชียลยิงกันที่สวนหลวง
แล้วก็มีข่าวว่า มันส่งเฟซบุ๊กท้ากัน
แล้วก็ปาบึ้มแล้วก็ก่อเหตุมาแล้วสี่วันซ้อน
นี่คือปัญหาที่มันแก้ไม่ตก
แล้วก็คิดว่านายกรัฐมนตรีกลับมา ก็จะมาทวงถามการบ้าน

เรื่องหมูเถื่อนเนี่ยก็จะปิดท้ายว่า
ถ้าไม่ทำกันเป็นกระบวนการ
ถ้าคนของรัฐไม่รู้เห็นเป็นใจ
ถ้าคนที่มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายไม่เกี่ยวข้องไม่ได้ผลประโยชน์
หมูเถื่อนมันทำอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับ
เข้ามาเป็นพันพันตู้ ได้ยังไง ก็ต้องมีคนได้ประโยชน์
เตรียมตอบคำถามนายกก็แล้วกันครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ